อีกหนึ่งเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะคะ
วันนี้มีภาพขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ดาบตำรวจยิงระห่ำสองศพเจ้าของท่ารถ
อ้างแค้นโดนจ้องฮุบรถสองแถวที่เข้าร่วมวิ่ง
คือเป็นตำรวจนครบานประเวทค่ะ
ไปก่อเหตุยิงลูกชายอดีตสจสมุทรปราการเสียชีวิต
พร้อมกับนายท่าประจำอู่รถร่วมเอกชนสายปากน้ำรามสอง
คือสามคนนี้ก็ทำธุรกิจร่วมกันเป็นเดินรถโดยสารประจำทางพ่วงไปกับรถสองแถว
แต่คาดว่าน่าจะเจรจาธุรกิจไม่ลงตัว
สุดท้ายยิงเลยกระหน่ำยิงทั้งคู่จนเสียชีวิตคาบริษัทแล้วก็ขับรถไปมอบตัว
เหตุการณ์นี้ก็อย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นในออฟฟิศของบริษัทเทียนทองขนส่งจำกัดในซอยนิทราสวรรค์ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ที่นี่เป็นอู่รถร่วมเอกชนสายปากน้ำรามนะคะ
ในที่เกิดเหตุพบศพของนายสิริศักดิ์เทียนสุวรรณอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ผู้จัดการบริษัท
ซึ่งคนนี้เป็นลูกชายของนายสมัครเทียนสุวรรณอดีตสมาชิกสภาจังหวัดหรือว่าสจสมุทรปราการด้วย
สภาพศพก็ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ลำตัวค่ะ
ใกล้กันพบศพของนายวันชัยอรุณศิลป์ธารานายท่าประจำอู่รถก็ถูกยิงตายอยู่ด้วยกัน ครับ
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือดาบตำรวจดำรงฤทธิ์จิตไทยอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนะคะ
เป็นตำรวจนครบาลประเวศ หลังจากที่ก่อเหตุแล้วก็ขับรถกระบะสี่ประตูสีบรอนทองหลบหนีไป
รู้ตอนหลังก็คือขับรถไปมอบตัวเองด้วย
นางสาวมาริกาพี่สาวของผู้ตายเล่าให้ฟังค่ะบอกว่า
บ้าน เทียนทองเนี่ยบ้านเทียนสุวรรณขออภัยบ้านเทียนสุวรรณเนี่ยนะคะ
ทำธุรกิจเดินรถมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้ว เป็นธุรกิจของครอบครัว

ทีนี้ดาบตำรวจดำรงฤทธิ์เนี่ยเพิ่งจะเข้ามาขอร่วมทำธุรกิจเดินรถด้วย
เมื่อกันยายนปีที่แล้วนี่เองเป็นรถสองแถวเอามายี่สิบคันนะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยคือเขามีการเจรจาตกลงกันแล้วไงว่า
ถ้าเอามาเนี่ยมันจะต้องมีค่าเบอร์รถที่ต้องจ่ายล่วงหน้า
เขาเรียกเก็บงวดแรกสิบคัน สองแสนห้าหมื่น บาทเป็นเงินร่วมสัมปทาน
แต่ปรากฏว่าดาบตำรวจดำรงฤทธิ์เนี่ยยังไม่จ่าย
น้องชายที่เสียชีวิตก็ไปทวงถามอยู่บ่อยครั้ง
ดาบตำรวจดำรงฤทธิก็บ่ายเบี่ยงตลอดทุกครั้ง
ก็เลยเหมือนกับว่าน้องชายเลยพูดทำนองว่า

ก็คือเท่ากับว่าเดี๋ยวจะจัดการดูแลเองเลยยี่สิบคัน

เพราะว่าก่อนเกิดเหตุค่ะนางสาวมริกาพี่สาวเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวเธอกับน้องชายได้นัดเจรจาเรื่องการบริหารงาน
ร่วมกับดาบตำรวจดำรงฤทธิ์ก่อนหน้านั้นแล้ว
แล้วก็ทวงค่าเบอร์รถที่ยังค้างอยู่ด้วย
ซึ่งระหว่างคุยกันเนี่ยตอนแรกนัดคุยกันที่หนึ่งคุยไม่จบ
กลับมาคุยกันที่บริษัทต่อก็ยังคุยไม่จบ
ทีนี้ตัวนางสาวมริกาขอกลับก่อนมีธุระเลยขอกลับก่อน
ก็เหลือเพียงแค่ดาบตำรวจดำรงฤทธิ์เหลือน้องชายแล้วก็นายท่า
สามคนที่อยู่คุยกันแล้วสักพักหนึ่งค่ะ
ถึงได้รับโทรศัพท์จากลูกน้องโทรมาแจ้งบอกว่า
มีเหตุฆ่ากันตายเกิดขึ้น ครับ ล่าสุดอย่างที่บอกไปว่าดาบตำรวจดำรงฤทธิ์
ก็เข้ามอบตัวกับตำรวจภูธรเมืองสมุทรปราการแล้วนะคะ ซึ่งสาเหตุเนี่ยเขาก็บอกว่า
ตอนแรกชวนกันมาทำธุรกิจดีนายสิริศักดิ์เนี่ย
ชวนเขามาทำธุรกิจโดยเอารถสองแถวมายี่สิบคันใช่ไหมคะ
ก่อนหน้านี้คือเทียนทองขนส่งเขาทำธุรกิจเดินรถประจำทาง
สาย หนึ่งหนึ่งสี่หนึ่ง อยู่แล้วไงฮะ แต่ว่าทีนี้ก็จะเอารถสองแถวเข้ามาเพิ่มอีก ยี่สิบ คัน

ซึ่งทีนี้เขาบอกว่าพอกิจการไปได้ดีตอนแรกก็แบ่งเงินแบ่งกำไรกันดี
แต่เหมือนกิจการไปได้ดีแล้วเหมือนจะฮุบไปทำเองคนเดียว

ก็เลยก่อเหตุคือมันแค้นใจค่ะก็เลยก่อเหตุไป
ทีนี้ผู้กำกับสนประเวทเขาบอกเขาเพิ่งย้ายมาได้แปดเดือน
ดาบตำรวจดำรงฤทธิ์เขาก็ทำงานอยู่ที่ประเวศอยู่แล้ว
บอกว่าปกติแล้วก็เป็นคนเงียบ
แต่ว่าทำหน้าที่ได้ดีไม่เคยถูกสอบวินัย
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีปัญหาเรื่องธุรกิจและจะก่อเหตุแบบนี้

คือนายก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าลูกน้องมีธุรกิจเหมือนกันนะฮะ